อีกส่วนหนึ่งในปฐุมธานีนะครับทุกผู้ชมครับที่สถานีวิทยุ
ซอยลำลูกกาหกสิบเก้าถนนลำลูกกาตรงนี้ฮะ วันนี้เขามีพิธีทำบุญ ฮะ
อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ สูญเสียนะครับ
จากการเรียกร้องทางด้านประชาธิปไตยในอดีตที่ผ่านมานะครับ
เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
เมื่อช่วงเมษายนถึงพฤษภาคมสองห้า
ก็นิมนต์พระมาเก้ารูปนะครับมาทำพิธีนะครับ
นายสมชาตินาคบรรจงพร้อมกับมวลชนที่ใช้ชื่อกลุ่มว่า
ปฐุมไม่ทนต่อผลิตการได้ร่วมกันทำบุญนะครับ
จากนั้นมีการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ในการร่วมกันวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็มีพระที่มาสวดนะฮะ
สวดมาติกาบังสกุลตายเผาหุ่นฟางจำลองนะฮะ
ก็มีรูปของหลายบุคคลนะครับที่เอาไปติดไว้ที่หุ่นนะครับ
แล้วทางกลุ่มทางปฐุมตรงนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปร่วมชุมนุม ที่ทางสนามหลวง
กับทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วก็กลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษฎร
นะฮะนี่ที่ปฐุมธานี
ใช่ครับนอกเหนือจากปฐุมธานีนะฮะเชียงใหม่ก็มีเหมือนกันครับ
ก็จัดเวทีคู่ขนานกันกับเวทีในกรุงเทพนี่แหละนะฮะ
ที่เชียงใหม่เขาก็ได้จัดกิจกรรมที่ชื่อว่ารัฐปลาเผาคุณผู้ชม
นะฮะก็ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับที่บริเวณประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แม้ฝนจะตกเหมือนกันเชียงใหม่ก็ตกกรุงเทพก็ตกนะครับ
ก็ยังมีกลุ่มคนออกไปร่วมชุมนุมกันนะฮะ
นักศึกษาเยาวชนประชาชนทยอยเดินทางไป
ร่วมกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่ารัฐปลาเผานะฮะ
รำลึก สิบสี่ ปีรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ก็ต้องการจะร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านพระเด็จการ
แล้วก็เชิญชวนให้มากินปลาผำร่วมกัน
เขาบอกว่ามันเป็นการอุปมาอุปมัยคุณผู้ชม
เหมือนว่าสังคมไทยและประชาชนคนไทยเนี่ย
หลังจากรัฐประหารมาก็มีชีวิตเหมือนปลาเผาอะครับ
อยู่ในฟอยไม่มีอิสรภาพแล้วก็รอวันตาย

นอกจากนี้ก็มีการแสดงศิลปะเสียดสีสังคมของกลุ่มนักศึกษาในเชียงใหม่ด้วยนะฮะ
ทั้งเรื่องของหุ่นรถถังยมทูตแล้วก็อีกหลากหลายผลงานเนี่ยครับ
นะฮะตลอดจนกิจกรรมก็มีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มน้องๆนักศึกษาไปปรับเปลี่ยน
เวียนกันขึ้นไปทำนะก็มีการร้องพงร้องเพลงต่างนะครับ
แล้วก็ประกาศเชิญชวนให้ไปร่วมชุมนุมร่วมกันลงรายชื่อแก้ไขร่างรัฐธรรมนูล
เหมือนเวทีในกรุงเทพตอนนี้เขาก็ได้เยอะเหมือนกัน
มีประชาชนมีคนไปร่วมลงทะเบียนกันเยอะเหมือนกันครับ
ส่วนเรื่องของความสงบเรียบร้อยก็มีตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ
จากสพเมืองเชียงใหม่รวมกับตำรวจจากกองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะสักประมาณสักหนึ่งกองร้อย
ไปดูแลให้กับเรื่องของความสงบเรียบร้อย นะฮะไม่ได้มีการห้ามชุมนุม
แต่ว่าขอให้ชุมนุมอยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วกัน
ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ

นอกจากประชาชนที่ร่วมลงชื่อกันในตอนนี้นะครับ
ก็ยังมีทางสอสอในสภา

ยื่นเรื่องไปยังประธานรัฐสภา
ประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้วเราก็ต้องรอดูว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ย
ของทุกกลุ่มทุกฝ่ายที่ยื่นเรื่องเข้าไปเนี่ย
จะไปตรงไม่ตรงแก้ไขกันแบบไหนอะไรยังไง